เข็มขัดแห่งความภาคภูมิใจ
เข็มขัดที่ใครๆก็อยากครอง

เจ้าของฉายาปากกาอาบยาพิษ
พบช่อฟ้าทอแสงเทียนน้อย

สดในรายการศึกยอดมวยไทยรัฐ

ใครจะคว้าชัยเป็นประเดิม